รู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะ คุณผู้ชมคะ
เราเข้าสู่ฤดูร้อนกันอย่างเต็มตัวแล้วใกล้เดือนเมษายนแล้วด้วย
แต่ทำไมทำไมสภาพอากาศในประเทศไทยแปรปรวนเหลือเกินนะคะ
มีฝนตกในหลายพื้นที่อธิบายง่ายแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังคงมีลมหนาวจากจีนแพลลงมาปกคลุมประเทศไทยค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีหย่อมความร้อนปกคลุมอยู่ค่ะ
เมื่อสองลักษณะอากาศนะคะอากาศเย็นกับอากาศร้อนมาปะทะกัน

ทำให้หลังจากนี้นะคะหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย
จะต้องประสบพบเจอกับฝนตกหนักค่ะ
โดยเฉพาะภาคอีสานมี สิบเก้า จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษนะคะ
ไล่ไปเลยตั้งแต่จังหวัดน้องคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี
สกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นนะคะ
ถ้าอยู่ในบริเวณนี้บอกได้เลยต้องเตรียมเฝ้าระวังรับมือกับฝนตกหนักค่ะ
ส่วนหลังจากนี้หลังจากที่ฝนเนี่ยผ่านไปสภาพอากาศเนี่ย
ก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอาจจะแตะ สี่สิบ องศาค่ะ We start off the week with a stormy weather. Summer storm and gusty wind are forecast in the north and northeast. People should be aware of a severe condition by keeping off the outdoor.